จริงข่าวนี้เคยเล่าให้ฟังไปช่วงสักปลายปลายเดือนกรกฎา
มันเกิดเหตุการณ์ที่บอกว่าไปเจอศพไร้หัว
แล้วสักพักหนึ่งก็ไปเจอหัวอยู่ที่ไร่อ้อยที่ขอนแก่นนะคะคุณผู้ชม

ตำรวจเขาก็ทำงานกันต่อเนื่องเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นข่าว
รู้ตัวแล้วนะคะคนฆ่ามีสองคน
ตำรวจอะจะตามไปจับกลุ่มตัวค่ะแล้วก็ดูซิว่าเอ๊ะสองคนที่ร่วมก่อเหตุอะ
ทำไมอะไปเอาคนตายมาฆ่าตรงไร่อ้อยตรงนี้
ย้อนกลับไปนิดเดียวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาเนี่ยเจอศพของเป็นศพไร้หัว
อยู่ในไร่อ้อยที่บ้านหันอำเภอโนนศิลาที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วหลังจากนั้นก็เจอหัวนะเฉพาะส่วนหัวห่างจากร่างประมาณสักห้าสิบเมตร
ปรากฏว่าเป็นศพนายคมสรรเศรษฐภักดีอายุ สี่สิบห้า ปี
เขาหายจากบ้านไปสองอาทิตย์แล้ว อ่า
แล้วเมื่อวานชุดสืบสพนนศิลาเอาหมายสารจังหวัดพล
คุมตัวคุมตัวในหลาดอายุ หกสิบห้า ปี กับผู้ชายอีกคนนึงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วในรถนะไปดูอะปรากฏว่าพี่ก๊อฟพี่เบิร์ต
มี รอยคราบเลือดอยู่ในรถด้วย ทีนี้นายหลาดเขาก็สารภาพค่ะครับเออ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อเหตุกันสี่คนนะลงมือตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาแล้ว
เข้าไปหาคมสรรตอนนั้นคมสรรหลับอยู่ที่บ้านแล้วนี่
รุมทำร้ายจนคมสรรหมดสติแล้วอุ้มอุ้มขึ้นรถมาไปที่ไร่อ้อย
แล้วเอาของแข็งตีตี จนคมสรรตายสนิทแล้วอะ ลากศพเข้าไปในดงอ้อย
แล้วก็แยกย้ายกันเอ้ยเองหลังจากนี้พวกเราหนีกันนะก็แยกย้ายกันหนี
ปมเหตุมาจากอะไรอะหลาดบอกแบบนี้แค้นแค้นคมสรรมากเลย
แล้วนักข่าวถามเรื่องอะไร เออไปแค้นอะไรเขาขนาดนั้น
คือคมสรรแค้นคนเดียวเหรอถึงชวนเพื่อนอีกสามคนมารุมด้วยอะ
คมสันไม่ลงรายละเอียดแล้วตัวในหลาดไม่ลงรายละเอียดแล้วค่ะ
ว่าแค้นคมสรรเรื่องอะไรนะคะ มีรายงานเพิ่มเติมด้วยบอกว่า
ชุดสืบเนี่ยจับกลุ่มในหลาดได้ ตอนนั้นน่ะในหลาดนุ่งขาวห่มขาวนะ
ถือศิลปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าที่ตำบลบ้านหัน พระน่ะให้ข้อมูล
บอกว่าในหลานมาปฏิบัติธรรมได้เดือนกว่าแล้วงั้นแปลว่าอะไร
ฆ่าคนตายเสร็จแล้วปั๊บจะสงบจิตสงบใจแล้วเลยมาปฏิบัติธรรม
น้องสาวของคมสรรน้องสาวคนตายเนี่ยนะคะ
พอรู้ว่าตำรวจจับกลุ่มในหลาดได้แล้วร้องห่มร้องไห้ค่ะ
เพราะว่าหลานเนี่ยมีศักดิ์เป็นญาติผู้ใหญ่ พอมารู้ข่าวแบบนี้ก็เสียใจ
แล้วหลังจากที่เจอศพแล้วเนี่ย เอาจริงนะคือเขาบอกว่า
คอยตามคดีคอยถามความคืบหน้ามาตลอดเลย
แล้วพอรู้ว่าหลาดเป็นผู้ก่อเหตุตกใจมาก

เพราะอะไรพี่ของคนตาแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม
คนตายเนี่ยเป็นพี่แล้วน้องสาวเนี่ย
พอรู้ว่าพี่ตายใช่ไหมถามในหลาด
เอ้า สุดท้ายหลานนี่แหละคือคนที่ทำ
ทั้งที่ที่ผ่านมาก็ถามความคืบหน้ากับหลานตลอดเลย
โห วันนี้เนี่ยตำรวจเตรียมคุมตัวในหลาด
แล้วก็พวกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วก็พนักงานสอบสวนขอยื่นอนุมัติหมายจับเพิ่มอีกสองคนนะ
คือตอนนี้จับกลุ่มได้สองแล้วแต่ที่ร่วมก่อเหตุมีทั้งหมดสี่คน
เบื้องต้นตอนนี้อีกสองคนที่หนีอยู่รู้ที่กบดานแล้วนะคะ
เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เจอศพปลายเดือนที่แล้วนะคะครับ